กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเจ้าหญิงของวงการบันเทิงไทยไม่มีใครเทียบเธอได้สำหรับคุณแอนทองประส

ที่นอกจากจะมาเป็นผู้จัดละครแล้วพักหลังมานี่คุณผู้ชมหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง

ตัวเงินตัวเป็นตัว เงินเป็นทอง

จะบอกว่าเขาหยิบจับอะไรก็ดีไปหมดเลยตอนนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เก่งครบสูตรจริงนะสำหรับคุณแอนทองประสม

เออต้องบอกว่าแอนเพลสธุรกิจค่ะอสังหาริมทรัพย์ที่ทำร่วมกับหวานใจเอธินพันธ์ออกมาเรียกน้ำย่อยในอินสตาแกรมกันไปก่อนนะคะ
มืออยู่แล้วงานนี้ค่ะเจ้าหญิงของวงการบันเทิงไทย
ขออาศัยสเต็ปเทพออกตัวกับสื่อมวลชนว่า
ขอชี้แจงแบบละเอียดยิบในวันเปิดตัวธุรกิจนี้ในต้นเดือนหน้า
แหมพี่แอนดึงเชงไว้ก่อน
มีกั๊กนิดนึง มีกั๊กนิดหนึ่งรวมถึงข่าวดีว่า
จะมีลุ้นสละโสดหรือไม่ก็ขอตอบพร้อมกับหวานใจเลยทีเดียวค่ะ
โอ๊ยแอนกำลังจะเชิญวันที่

ค่ะ

อันนี้บอกตรงเลยว่ากั๊กคำตอบเพราะอยากให้ไป

มีสปานวดหน้าแล้วก็เป็นสปาตัว
แล้วก็มีร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวอำภาวา
ร้านอาหารตู้กับข้าวแล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าเด็กเล็ก
แล้วก็ร้านเกมแล้วก็มีร้านหมอฟัน

นม แต่นี่ดูไม่เล็กแล้วนะคะ

ว่าใครรับเงินใครไม่รับเงิน

ใหญ่แอนเท่านั้น ที่พูดพูดมานี่ไม่ได้เล็กเลยนะ
พี่แอนคือเยอะมากถ้าบอกว่าเป็นคอนโด
แล้วมีร้านลวงใต้คอนโดเยอะขนาดนี้

เออเดี๋ยวรอแต่ว่าก็น่าสนใจนะพี่แอนบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีข่าวดี

ขอให้ไม่ใช่แค่ข่าวดีเรื่องคอนโดอย่างเดียวนะ

ขอให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่หลายคนลุ้นอยู่นะคะ ถูกต้อง